ต่อที่ปราจีนบุรีหนุ่มโรงงานอายุยี่สิบสามปี
เขาถูกคู่อริสิบคนรุมกระทืบสลบคาที่เลย

พอทำร้ายเสร็จบอกว่านี่เป็นลูกตำรวจด้วย

สาเหตุเพียงเพราะขับรถปาดหน้ากันเท่านั้นเองนะฮะ

อุดมสุขอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีเวลา สี่นาฬิกาห้าสิบหกนาทีวันที่เจ็ดสิงหาคมเผยให้เห็นผู้ก่อเหตุกว่าสิบคนลากตัว
นายพิรพัฒน์ห้อยลาอายุ ยี่สิบสาม ปี ออกมาจากร้านสะดวกซื้อก่อนลงมือชกใบหน้า
และกระทืบจนสลบกลางถนนจากนั้นได้เร่ง
ปล่อยควันดำถึงสองครั้งก่อนหลบหนีไป
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมารองผู้บังคับ
การตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรีแถลงผล

เหตุสี่ราย คือนายพีรพัฒน์บัวเผื่อนอายุ
เจ็ด ปี นายกัมปนาทเคนเหลาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี นายวัชร
งศ์วงศรีแก้วอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีและ

ทานศรีสังอายุ ยี่สิบหก ปี ซึ่งทั้งหมดให้การรับสารภาพโดยชนวนเหตุมาจาก
ความขัดแย้งในการขับรถปาดหน้าก่อน

ว่าเกือบโดนเพื่อนคู่กรณียิง จึงลง

กล่าวก่อนปฏิเสธว่าไม่มีใครอ้างตัวว่า
เป็นลูกตำรวจ ผมขับรถเก่งใช่ไหม แล้วเขาขับสี่ประตู แล้วเขา มาจี้ด่าผมครับ มาจี้ด่ากันตั้งแต่
เส้นใหญ่แล้วก็เขาปาดหน้าผมแล้วก็

เรื่อยครับจนถึงโรงงานแล้วก็
มีการต่อยกันครับผม เราลงไปต่อยก่อนถูกไหม ทำไมถึงได้ไปต่อยเขาอะ ถูกครับ เขาก็จะ
ผมก่อนครับผมก็เลยต่อยเขาก่อนเขาต่อยกี่ครั้ง

สี่คน เขาก็เลย ขี่รถหนีไปเซเว่น เพราะทีนี้

เพื่อนเขาจกปืนมาเพื่อนเขาจก
ปืนมาจะมาจะมา

พี่เดี๋ยวยิงผมจริงเหรอพอว่าผมจำหน้า
พี่เขาได้เพราะว่าเคยเคย
นิทกันครับ แล้วสักพักหนึ่ง
เขาแล้วพักหนึ่งผมก็เปิดแมสลง
แล้วพักหนึ่งเขาก็เดินหนีไปข้างเซเว่นครับ
แล้วที่นั้นก็ต่อจากตามคลิปเลยครับ
ยืนยันไม่มีใครที่พูดออกมาเลยครับ

ในกลุ่มพวกผมนะไม่มีใครพูดเลย

ขณะที่นายประธานศรีสังหนึ่งในผู้ก่อเหตุ
อยากขอโทษสังคมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

หากคู่กรณีเรียกค่าเสียหาย หนึ่งแสนบาทก็ยินดี

แต่ก็ขอโทษที่ว่าภาพเหตุการณ์มันรุนแรงเกินไป
ก็ถ้ามีอะไรช่วยเหลือเยียวยา
ทางพวกผมก็จะยินดีรับครับ
ถ้าเขาเรียกเงินค่าบาดเจ็บเสียหายแสนนึงไหวไหม

หลังทราบข่าวผู้บาดเจ็บรู้สึกสบายใจ
ยืนยันว่าคนก่อเหตุไม่ได้มีเพียงสี่คนอย่างแน่นอน
อีกทั้งตนเองไม่ได้เป็นคนหาเรื่องก่อน
ส่วนเพื่อนที่มาด้วยกันไม่ได้มีการชักอาวุธปืนมาแต่อย่างใด
ซึ่งหลังเกิดเหตุเพื่อนคนดังกล่าวหายไป
เชื่อว่าเพื่อนน่าจะเป็นนกต่อจนทำให้ถูกทำร้าย

อยากให้คู่กรณีออกมาขอโทษและจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ส่วนความคืบหน้าคดีตำรวจสภ.กบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ได้แจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ได้รับบาดเจ็บแก่ร่างกายและจิตใจ